เรามาดูคลิปนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
เป็นคลิปที่โอ้โหหลายคนก็แชร์กันบอกสนุกเหลือเกิน
และคนที่สนุกมากนั้นคือมือกลอง
เป็นมือกลองผู้หญิงด้วย ไปดูกันก่อนดีกว่าฮะ ค่ะ
ข้อสองนั้นรองลงไป จงภักดีในผู้มีพระคุณกฎข้อสามนั้นบำเพ็ญบุญตบมือ ตบมือ กฎข้อสามนั้นบำเพ็ญบุญช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเรื่อยไป โอ้โห

มันจะต้องมีครูแบบนี้อยู่จริงนะ

Entertain ไง entertain แล้ว เขาไม่ได้ตีอย่างเดียวเขามีอะอะอย่างงี้นะ แบบ เออหัว

มันต้องมีครูสายฮาบ้างนะฮะไม่งั้นมันจะไม่สนุกฮะ
นี่คือโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด

ฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดที่โรงเรียนบ้านโพนทัน
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
ขอนำเสนอมือกลองหญิงแห่งยะโสธรทรทรทรทร

ลีลาคล้ายดีดหายไปด้วยนะผสมกับตีกลอง
เออจริงนะเหมือนนางหายนะ

โอ้โหคุณครูครับอย่าเอาหัวเข้าไปทุ่มเลยนะ

คนที่ดูคลิปบอกว่าอยากให้มีครูแบบนี้เยอะจังเลยนะครับ
ลูกเสือเขาจะได้มีความคลึกคลื้นสนุกสนานด้วย

อยากไปถามเพื่อนคุณครูที่แบบสมัยวัยรุ่นกว่านี้

เพราะลีลาน่าจะไม่เบาอะค่ะ
อยากให้มีคลิปภาคอื่นออกมาอีก